มาดูเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ
จากเหตุการณ์ที่หอพักสามชั้นในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
สุดตัวลงทำให้ผู้ที่พักอาศัยต่างหนีตายกันจ้าละวันเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือผู้พักอาศัยแล้ว
ทางด้านของเจ้าของหอพักเองก็พร้อมที่จะเยียวยาให้แก่ผู้เช่าทุกคนนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ กล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีอาคารหอพักทรุด
ตัวถล่มลงมาฝุ่นปูนระเบิดฟุ้งตามรอยแตกของอาคารแรงกระแทกที่เกิดขึ้นทำให้ผู้พักอาศัยต่างตกใจวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดออกจากตัวอาคารกันโกลาหลอลมาน ขณะวงจรปิดอีกมุมทางด้านขวาของอาคาร
เห็นภาพคนในห้องเปิดประตูหนีออกมาไม่ได้
โชคดีเพื่อนร่วมหอพักพยายามถีบพังประตูเข้าไปช่วยชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักป้าเยี่ยมในตำบลพันท้ายนรสิงห
อำเภอเมืองสมุทรสาครช่วงทุ่มครึ่งวานนี้
โดยตัวอาคารหอพักสูง เก้า เมตร สามชั้น
มีจำนวนห้อง สามสิบ ห้อง มีผู้พักอาศัย ยี่สิบเก้า ห้อง รวมเกือบ หกสิบ คน
หลังเกิดเหตุรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
สั่งทุกคนออกนอกพื้นที่หอพักติดตั้งแนวกั้นเขตอันตราย
พร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีมข่าวไทยรัฐจอบประเด็นลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบพื้นที่ทั้งหมดถูกกั้นเป็นเขตอันตราย
พบซากประหลักหักพังของตัวอาคารอย่างเห็นได้ชัด
ทั้งรอยปูนแตกเสาหักตัวอาคารเอียงเอ็นไปทางบ่อน้ำด้านหลัง
เหตุระทึกที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เช่าหลายรายยังอยู่ในความตื่นตระหนก
ในจำนวนนี้มีนายพนมไพรขันอาสาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ผู้เช่าที่อยู่ในเหตุการณ์วินาทีชีวิต
ขณะนั้นตัวเองนั่งอยู่ท้ายรถกระบะ
ก่อนได้ยินเสียงคล้ายปูนคอนกรีตลั่น สองถึงสาม ครั้ง
จนอาคารซุดตัวลงมาต่อหน้าต่อตา
จึงรีบวิ่งขึ้นชั้นสองไปช่วยแฟนที่ห้องหมายเลขยี่สิบ
แล้วถีบประตูเข้าไปช่วยแฟนสาวหนีออกจากหอพัก
เช่นเดียวกับนายสันติพรมมีอายุสามสิบห้าปี
ผู้เช่าห้องหมายเลขสิบที่อาศัยมานานร่วมสี่ปี
บอกว่าก่อนหน้านี้พบเห็นรอยร้าวเสาแตกปูนแตก

หากรถใหญ่สัญจรผ่านอาคารหลังนี้จะสั่นไหวทั้งหลัง

ก่อนที่อาคารจะพังคลืดถล่มลงมา
ก็วิ่งขึ้นชั้นสองก็ไปทุบเอาห้องแฟนก่อน

เพราะว่าฝั่งนั้นมันยังออกได้ครับเปิดประตูได้
เขาก็วิ่งออกก่อนให้เคลียร์คนก่อน
ผมก็บอกว่าเรียกว่าให้เคลียร์คนก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์รถเดี๋ยวค่อยเคลียร์ของ
มันแค่ลั่นแค่สองสองครั้ง
ตอนนั้นนั่งนั่งเด็ดผักอยู่ อยู่ในห้องเลย

ปุ๊บ ลั่นครั้งหนึ่งปุ๊บตอนแรกก็นึก
คิดว่าห้องข้างบนลั่นครั้งที่สองในห้องน้ำ

ความเสียหายที่เกิดขึ้นกลายเป็นอุทาหรณ์ให้กับนางเยี่ยมกลัดเจริญอายุ หกสิบแปด ปี เจ้าของหอพักแห่งนี้
ที่คาดว่าอาจมาจากปัญหาของเสาเข็มยืนยันไม่ทอดทิ้งผู้เช่า
และจะบรรเทาเยียวยาช่วยเหลือด้วยเงินส่วนตัวแก่ผู้เช่า
รายละสี่ร้อยบาทโดยจะคืนเงินมัดจำให้อีกห้องละ สองพัน บาท
โดยก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคลืดเห็นกลุ่มควันลอยคลุ้งจากพื้นดิน
มีเสียงคนร้องตะโกนว่าหอพักถล่ม
จึงรีบแจ้งให้คนในหอพักออกมาด้านนอก
โชคดีที่เคราะห์ร้ายไม่เกิดขึ้นกับใคร
เสียงปั้ง ควันมันถล่มหมดเลย
ก็คิดว่าไฟฟ้า วงจร ไอ้หม้อหม้อไฟเราแตกใช่ไหมระเบิด
พอปรากฏวิ่งเข้าไปแล้วก็ไม่รู้อะไรว่ามาจากไหน
ก็เรียกลูกสาวลูกสาวเฮ้ยอะไรจากไหนวะไปดูซิ
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าไงลูก
เด็กมันก็ตะโกนบอกว่า ตึกตึกถล่มตึกถล่ม
ตกใจตกใจกลัวว่าคนชั้นสามจะออกมาไม่ทัน
กลัวว่าตึกมันจะเอ็นลงน้ำกลัวจะมีคนตาย
มันเป็นอุทาหรณ์ให้คนรู้ว่า
ช่างเนี่ยการสร้างตึกสร้างห้องแถวเนี่ยไม่ใช่ลูกลวก

ด้านหลังของดิฉันคือสภาพความเสียหายของอาคารหอพักสามชั้น

ซ้ายของตัวอาคารนั้นเกิดความเสียหายนะคะ
ซึ่งรอยร้าวที่เกิดขึ้นจะบ่งชี้ให้เห็นเลยค่ะว่า

ฝั่งซ้ายนั้นเป็นพื้นที่ห้ามเข้า

นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมหรือวศธ.
ที่ตรวจพบว่าอาคารมีการเคลื่อนตัวไปทางด้านหลัง
คาดการณ์ได้ว่าการอ่อนตัวของดิน
และระดับน้ำที่ลดลงอาจมีผล
แต่โครงสร้างอาคารยังมีความแข็งแรง

หรือมีการอ่อนตัวแค่ขยับตัวนิดหน่อย
ก็มีผลต่อแรงดันที่ไปกระทำต่อตัวเข็มหรือต่อหม้อ

ว่าตำแหน่งตรงไหนที่เรายังไม่ควรเข้าในตอนต้น
ตอนท้าย ค่อยเข้าอะไรอย่างนี้
ส่วนจะเกิดจากแท้จริงจากตัวอะไรต้องขุดดินดู
ซึ่งตอนนี้เราขุดไม่ได้เราต้องดูฐานราก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าทยอย
ขนย้ายสิ่งของจำเป็นให้กับผู้เช่าทุกห้อง
โดยเจ้าของหอพักได้เปิดบ้านรองรับผู้เช่า
ระหว่างรอผลสรุปการตรวจหาสาเหตุอาคารหอพักสุดตัว
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน